เหตุการณ์นี้โอ้โหคนร้ายก็เหลือเกินจริงค่ะ

ล่าสุดคือเหตุการณ์นี้พื้นที่ตำรวจสนตลิ่งชันนะคะ
ไปก่อเหตุชิงทรัพย์คุณป้าสองคนค่ะ
ตื่นมาแต่เช้ามืดเตรียมที่จะใส่บาทพระ
นี่นะคะก็ยืนรออยู่ริมทางแบบนี้
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเกิดเหตุนะคะ
คนร้ายมาชิงทรัพย์คุณป้าทั้งสองคนนี้ค่ะ
เหตุการณ์ก็คือ ยี่สิบสอง มกราคมตีห้าครึ่ง
นี่มาแล้วนะคะตามลูกศรสีแดงที่เราชี้ไป
คุณป้าสองท่านที่ยืนรอใส่บาทอยู่คือคุณป้าสรัญญาอายุหกสิบแปด
และคุณป้าประพากรอายุหกสิบนะคะคือเป็นพี่น้องกัน
คนร้ายกลับรถมาแบบนี้
คนร้ายเป็นผู้ชายใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินขาวใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเลย
ขี่รถจักรยานยนต์มาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
กลับรถมามาจอดแล้วทำทีเป็นถามคุณป้านะคะ
บอกว่ามาใส่บาททุกวันใช่ไหม
ถามแบบนี้ปุ๊บมันทำอะไรต่อ
มันชักมีดออกมาค่ะมีดยาวหกนิ้วแทงไปที่หน้าท้องของคุณป้าสรรญา
แต่คุณสรรญาเนี่ยเอี้ยวตัวหลบแล้วถีบคนร้าย
แล้วมันก็ชุลมุนแบบที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
คุณป้าสรรญาถูกมีดบาดนะคะที่นิ้วที่ข้อศอกนะคะ
แล้วอาหารที่จะใส่บาทเนี่ยโอ้โหมันเกลื่อนกระจายเลย
คนร้ายกระชากสร้อยไปค่ะเป็นสร้อยเงินน้ำหนักประมาณหนึ่งบาท
แต่จี้เนี่ยตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
ผู้เสียหายไปแจ้งความสอนอตลิ่งชัน
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและเส้นทางการหลบหนี
เลยรู้ว่าคนร้ายไปหลบอยู่ที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่ถนนราชมนตรีเขตภาษีเจริญ
จับตัวได้นะคะตำรวจนำกำลังไปจับนายอานนท์มุ่งขอบกลางอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
ข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
คุณผู้ชมคะลองฟังคำรับสารภาพและประวัติอันโชคโชนของนายอานนท์คนนี้
นายอานนท์เนี่ยรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษ
แล้วเขาบอกว่าเขาทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะพี่อุ๋ย

เป็นรอปภ วันเกิดเหตุเพิ่งออกเวรช่วงเช้ามืด
เห็นคนยืนรอใส่บาททางเปลี่ยวอารมณ์ชั่ววูบ
ก็เลยก่อเหตุกะจะเอาทรัพย์สินไปขายเพื่อใช้หนี้พนันออนไลน์ นั่นไง
แล้วสร้อยที่ได้ไปเป็นสร้อยเงินใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะ
นายอานนท์ผู้ก่อเหตุคิดว่าเป็นสร้อยสแตนเลสโยนทิ้งเฉย
บอกว่าเนี่ยผมทิ้งไว้ที่คลองริมถนนกาญจนาพิเศษ

ไฟฟ้าโดนทุบ

ผู้ชายเขาก็โดน ป้าเขาทุบไหม
คนขโมยพวกเครื่องช่วยหายใจอะไรพวกนั้น ใจแต่ ก็อยากขอโทษจากใจ ทางนู้นก็โดนทางนู้นทางไปก็โดน เป็นอารมณ์ชั่ววูบ สืบนอจับคนที่เรา อยากให้ป้าอโหสิให้ผม
โอ้โหนี่คนทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยนะคะ

มาก่อเหตุชิงทรัพย์หลังออกเวรเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมคะแล้วพอมาดูประวัติอันโชคโชนของนายอานนท์คนนี้
ยิ่งน่าตกใจค่ะก่อเหตุมาหลายครั้งมากช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก่อเหตุชิงทรัพย์
และทำร้ายร่างกายผู้เสียหายทำร้ายร่างกายยังไงคะเอามีดกรีดหน้าเขา
เขาเป็นผู้หญิงนะคะชิงทรัพย์เขาเอามีดกรีดหน้าเขาและข่มขืนเขาค่ะ
เป็นเหตุการณ์ในท้องที่สอนอศาลาแดง ติดคุกค่ะ ติดคุกสักพัก ออกมาจากคุกก่อเหตุอีกค่ะ
มาก่อเหตุลักษัพในท้องที่สอนอเพชรเกษม ติดคุกอีกรอบค่ะ ออกมาจากคุกปี สองพัน
แล้วนี่ค่ะมาก่อเหตุอีกก่อเหตุซ้ำก็คือใช้มีดชิงทรัพย์เนี่ยค่ะ
และคาดว่าเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เหตุการณ์เดียวที่นายอานนท์คนนี้ก่อเหตุ
เพราะตำรวจบอกว่าเช้ามืดมันมีพื้นที่ใกล้ตรงนี้มีการแจ้งเหตุชิงทรัพย์
หลายเหตุการณ์เลยนะในพื้นที่ตลิ่งชันบางกรวยก็เลยสงสัยว่าคนร้ายคนเดียวกัน
สงสัยว่านายอานนท์คนนี้แหละเป็นคนก่อเหตุตำรวจก็เลยฝากบอกนะคะว่าใครตกเป็นผู้เสียหายในท้องที่ใกล้ๆตรงนี้ค่ะ
สามารถไปดูตัวผู้ก่อเหตุได้ที่สอนอตลิ่งชันเผื่อจะชี้ตัวนะคะเผื่อจำหน้าผู้ก่อเหตุได้
หรือว่าจะสอบถามไปทางตำรวจก็ได้นะคะคาดว่าตระเวนก่อเหตุมาหลายพื้นที่ค่ะ
คือถ้าคุณยายหลบไม่ทันแล้วโดนแทงเขาจะทำยังไงใช่ไหม ค่ะแล้วต้องถามทางบริษัทรปภ.
ว่าจ้างงานคนแบบนี้ประวัติโชคโชนแบบนี้ไปทำงานรักษาความปลอดภัยได้ยังไง
คือในลักษณะต้องห้ามของคนที่จะรับเข้ามาทำงานเป็นรอปภเนี่ยเขาจะบอกเอาไว้หลายข้อ
ใช่ค่ะ หนึ่งในนั้นคือถ้าต้องโทษคดีถึงที่สุดติดคุก
คดีเกี่ยวกับเรื่องของการชิงทรัพย์ลักทรัพย์แบบนี้เขาไม่ให้เป็นรอปภนะ
นี่ไงคะแล้วเนี่ยมาเป็นรอปภค่ะพี่อุ๋ย